คือหมอเมย์รักษาผู้ป่วย
มะเร็งระยะใกล้จะสุดท้ายแล้วนะคะ
รักษาทางกายแล้วบำบัดทางใจด้วย
สะพายกีต้าร้องเพลงพาเพลินเลยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูหมอเมย์ผู้น่ารักหน่อยค่ะ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาเลยจุดหมาย
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีบอก
กัน ลมลอยแรงลมโบก โอ้โชค
กลา ทันเหใด พี่น้องคะมา

อย่างนี้

สไตล์ของโอ้ยโอ้ยมาแล้ว love love.

เมย์น่ารักมากเลยอะ คือ

คือกลาวกีต้าเห็นไหมสไตล์อคูสติกค่ะ
แล้วร้องเพลงคือเสียงใสเสียงเพราะน่ารักมากเลยค่ะ
คือนี่ลักษณะนี้เขาเรียกว่าอะไรคะดนดี

ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ เออ

คือเราเป็นผู้ป่วยนะเรารู้สึกเลยว่าคือ

ลูกของผู้ป่วยท่านนี้เป็นคนถ่ายคลิป
แล้วก็นำคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล

เมื่อจิโกก็คือคุณพ่อเรียกคุณพ่อว่าจิโก

หมออินดี้หมอเมย์ผู้น่ารัก
ให้พ่อได้ผ่อนคลายแล้วก็หลับสบายนะคะ
คุณคิดว่าชาวเน็ตจะชื่นชมไหม?

ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะไปจะไปพูด

ของคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็ให้กำลังใจ

ประจำสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว
โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ

นี่นี่นะคะร้องอีกเพลงหนึ่งด้วยนะ
เพลงตลอดเวลาของพี่ปูพงศิษยคัมภีร์นะคะ

สายตาเขาคือบ่งบอกเลยว่าเป็นคนใจดี
หน้าของท่านไม่น่าจะร้องเพลงเพื่อชีวิตเลยนะ

วันนี้ท่านเก่งนะแสดงว่าสมองสองซี่ของท่านนี่สุดยอดมากนะ
เก่งมากคุณหมอท่านนี้นะฮะ